ส่วนเรื่องบ่อนบ่อนหลังแฟลต์ประทอง

กรณีที่คนแถวนั้นเขาร้องเรียนกัน

เนี่ยแล้วบ่อนหลังแฟลตปลาทอง เนี่ยเปิดท้าทายกฎหมายเหลือเกินครับ
ประชาชนเดือดร้อนทำไมเดือดร้อนก็ไปเล่นกันแล้วก็หมดเนื้อหมดตัว
ตำรวจไปจับกลุ่มครับแต่ไม่พบนักพนันนะ
จนเมื่อบ่ายโมงเมื่อวานนี้ตำรวจสภปากคลองรังสิตปทุมธานีครับ
ไปกับพอถหนึ่งลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วก็เก็บหลักฐานบ่อนการพนันหลังแฟลตอีกรอบหนึ่ง
นี่ฮะไปรื้อเลยรื้อไอ้ตรงนี้เลย
ตรวจสอบพบว่าด้านในเนี่ยเป็นห้องโถงใหญ่สองห้องครับ

อุปกรณ์เจออะไรบ้างมีโต๊ะอ่านี่มีโต๊ะมีเก้าอี้
มีกล้องวงจรปิดหลายตัวมีตู้เซฟสองตู้
เจ้าหน้าที่ก็เลยยึดไว้ไปตรวจสอบที่สภ.ปากคลองรังสิต
ตำรวจก็เอารถหกล้อคันเบอร์เรอเลยนะมาขนอุปกรณ์การเล่นพนันออกไปครับ
ไปเก็บไว้ที่โรงพักษพปากคลองรังสิต
โดยรองผู้กำกับการสภ.ปากคลองรังสิตพันตำรวจโทชัยรัตน์แย้มวงก็บอกว่า
เอาหมายสารเพื่อมาค้นหาพยาหลักฐานเพิ่มเติมไปประกอบสำนวนการสอบสวนครับ
นี่ขนขนขนทยอยขึ้นไป ส่วนผู้เช่าสถานที่แห่งนี้ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนครับ ฮะ
ซึ่งตำรวจเขาบอกว่ามีข้อมูลในส่วนนี้อยู่แล้วนะ
เชื่อว่าจะสามารถติดตามตัวมาดำเนินคดีได้ครับ
แม่ตำรวจก็ไม่ไม่น่าจะต้องรอให้ ชาวบ้านเขา แจ้งหรอกนะ ชาวบ้าน อืม
ภาพวนดอม เขาเห็นกันอยู่แล้วล่ะเออตำรวจจะไม่รู้เหรอ ครับ
จับไปแล้วอันนี้ตำรวจเขาชี้แจงแบบนี้จริงนะตำรวจเขาชี้แจงแบบนี้จริงก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูผลการสอบสวนแล้วกัน
นะครับเพราะพบตรท่านก็รอฟังอยู่เหมือนกัน